สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานมีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
หลังจากนั้นวันเสาร์วันอาทิตย์ท้องฟ้ากลับมาโปร่งอีกครั้งหนึ่งแดดแรงเลยทีเดียว
หลังจากนี้จะมีฝนหลงฤดูตกอีกบ้างหรือเปล่าใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งมาตรวจสอบกันนะครับ
เริ่มต้นวันนี้นะครับกับภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
พบว่าวันนี้ตลอดทั้งวันท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับจึงทำให้แดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
หลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการคำนวณลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มก้อนเมฆสองวันหลังจากนี้นะครับ
จากการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีพบว่ากลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นณขณะนี้เนี่ยนะครับมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกนะครับ
ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงซึ่งมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุได้นะครับ
ที่เห็นนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
เข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้
หากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมก็จะพบว่าตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
กลุ่มฝนกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่เมืองไทยของเราหรือไม่
มาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
จากการคำนวณเนี่ยนะครับเพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้มีทิศทางเบี่ยงไปทางทิศตะวันออกนะครับ
นั่นก็หมายความว่าไม่ได้เข้าสู่เมืองไทยของเรา ซึ่งการที่เบี่ยงออกไปแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เองมีหนึ่งปัจจัยนะครับ
เข้ามาควบคุมก็คือมวลอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนแถบสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
จะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาปกคลุมแถวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามแล้วก็สปปลาวแบบนี้เองจึงเป็นกำแพงทำให้กลุ่มฝนดังกล่าวนั้นไม่สามารถที่จะเคลื่อนมาได้นะครับ
และแน่นอนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ขออภัยนะครับหย่อมความกดอากาศสูงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราก็จะทำให้ท้องฟ้านั้นค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับที่สำคัญก็จะเหนี่ยวนำเอาความเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราด้วยโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับมาดูการคำนวณ อุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นหลัง
จากนี้เป็นต้นไปนะครับนี่คือเช้าวันนี้จะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว ยังอยู่บริเวณทางตอนบนซะส่วนใหญ่นะครับแถวๆเหนือภาคเหนือแล้วก็เหนือภาคอีสานขึ้นไปจะพบว่าต่ำสุดในวันนี้ในเมืองไทยของเราอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสคำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้จะพบว่าพื้นที่สีน้ำเงินนั้นมีการแผ่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราเยอะมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็จะทำให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้อุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
จะลดลงนะครับคำนวณต่อไปครับไปดูวันอังคารครับพบว่าพื้นที่สีฟ้านั้นมีการแผ่ขึ้นมาเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธอุณหภูมิทั่วไทยก็จะมีโอกาสเย็นลงนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับยังไงท่องเที่ยวเดินทางก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ